อะคราวนี้ค่ะมาดูฤทธิ์สุราบ้างแหมฤทธิ์สุราเป็นเหตุ
ฉุนเพื่อนบ้านแล้วมาทำไมมาโวยวายค่ะ โอ้โห ครับ
คว้ามีดมานะจะฟันศีรษะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ตีสองที่ผ่านมาคุณผู้ชมเห็นสภาพไหมอะ ใช่ครับ
นอนอยู่แบบนี้ค่ะคือตำรวจสพร้องกวางเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุว่ามันมีเหตุฆ่ากันตายเกิดขึ้น ครับ
ในหมู่บ้านที่อำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่นะคะ
ริมถนนเนี่ยเจอร่างที่เซ็นเซอร์ไว้อยู่เนี่ย
คือนายพุทธวันนวงศ์อายุห้าสิบสี่ปีเสียชีวิตอยู่
แล้วในมือถือกิ่งไม้มีมีดพกที่ลำตัวเล่มหนึ่ง
ตกอยู่ข้างลำตัวอีกเล่มนึงแล้วจากการตรวจสอบสภาพศพนะ
มีบาดแผลโดนฟันที่ศีรษะหลายแผลเลยค่ะ
ส่วนที่คอก็มีรอยมีดถูกปาดเป็นแผลลึก ถามว่าใครทำอะ
คนทำคือนายรณชิตใจวันอายุห้าสิบสามปีเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
อยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุนั่นแหละแล้วก็บอกว่าผมเป็นคนทำเอง
ทำในพุทธจนตายเบื้องต้นอ้างว่าอะไร
โดนในพุทธเนี่ยเข้ามาทำร้ายก่อน แล้วถามว่าตัวนายรณชิตน่ะ
มีแผลอะไรไหมนี่เขาเอาให้ดูที่พันแผลอยู่เนี่ยนะคะ
มีแผลที่แขนข้างซ้ายแล้วตอนที่ตำรวจถามอะ
ตัวนายรณชิตเขาพูดจาวกวนยังอยู่ในอาการมืนเมา
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวนายรณชิตกับทางในพุทธผู้ตายเนี่ยนะคะ
กลับจากงานศพต่างคนต่างกลับนะ
แล้วถามว่าในงานในงานเป็นยังไง
ในงานก็มีการดื่มเหล้าด้วย บ้านของนายรณชิตเนี่ย
อยู่ติดกับนายพุทธเลยพอกลับมานายรณชิตก็มานั่งกินเหล้าต่อกับเพื่อนอีกคนนึง

ทีนี้ตัวในพุทธมาโวยวายไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเหมือนกัน
พุทธจะมาทำร้ายนายรณชิตก่อนเขาบอกแบบนี้นะ
รณชิตก็เลยเอามีดในบ้านฟันในพุทธ
เพราะว่าไม่ไหวแล้วอะหลายครั้งอะเวลาที่พุทธเมาทีไรอะ
ชอบมาอารวาสมาโวยวายใส่ ตำรวจบอกว่า ฟังนายรณชิตแล้ว
เดี๋ยวต้องไปเอาตัวเพื่อนที่กินเหล้าด้วยกันก็คือในดอน
ไปสอบสวนเพราะว่ายังเมาอยู่ทั้งคู่เลยคุณผู้ชม
ตอนที่สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยนะตัวนายดอนปฏิเสธ
ดอนบอกว่าเขาไม่เห็นเหตุการณ์หรอกว่ารณชิตกับพุทธทะเลาะอะไรกัน
แต่เล่าให้ตำรวจฟังแค่ว่าตอนกลับจากงานศพไม่ได้มีปัญหานะ
ไม่ได้ทะเลาะกันตอนที่นั่งกินเหล้ากับรณชิตเนี่ย
ตัวในดอนหามือถือไม่เจอเลยจะขอตัวกลับบ้านจะไปเอาโทรศัพท์
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในพุทธผู้ตายมาตอนไหน
แต่ว่ารณชิตกับพุทธเนี่ยอันนี้ดอนบอกนะ
ว่าเขามีปัญหากันอยู่แล้วบ้านอยู่ใกล้กันก็มีเรื่องทะเลาะกันเล็กน้อยอยู่แล้ว
ส่วนพี่ของในพุทธผู้ตายพอรู้ข่าวรีบมาเลยค่ะ
เห็นสภาพน้องแบบนี้ร้องไห้เสียใจเลย
คิดไงว่าจะกลายเป็นเหตุรุนแรงทำให้น้องตายได้
ปกติน้องกับตัวนายรณชิตเนี่ยบ้านเขาอยู่ติดกัน

ไม่คิดไงว่าทะเลาะกันตีกันคิดว่าแบบเล็กน้อย
ไม่คิดว่าจะทำให้ตายได้ขนาดนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลแพร่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็จะมีการสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
ต้องรอให้ตัวผู้ก่อเหตุส่างเมาก่อนนะ แล้วก็พี่กันมัน กับเจ้า